มานี่ มาใกล้จะบอกว่ามาใกล้รู้ไม่ชัดกับความแซ่บความหล่อของบรรดาหนุ่ม
อยู่บ้านเขาเปลี่ยนชุดกันค่ะไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่าเปลี่ยนเก่งเก่งเหลือเกิน
แล้วแต่ละคนนี้นะบอกเลยว่าลีลาเสน่ห์เหลือล้นค่ะคุณค่ะ
เริ่มที่พระเอกวิกหมอชิดค่ะมิคทองระยะนั่นเองนะคะหนุ่มคนนี้
อยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะเที่ยวทิพย์กันไปก่อนแล้วกัน
แต่หากไม่อยากไปภูเขาอาสาพาไปรับลมทะเลชิลด้วยลุคนี้ค่ะ
นี่เสื้อฮาวายค่ะไปแบบสบายๆกางเกงขาสั้นเออแต่เอาเข้าจริงอย่างที่รู้กันไปไหนไม่ได้

เสื้อยืดกางเกงขาสั้นแบบนี้แหละค่ะ

เปิดให้ดูนะคะฟิลเวลาอยู่บ้านเนี่ย
มาเป็นแบบโอ้โหละมุนแบบนี้นะคะ

แล้วก็เขียนแคปชั่นอ้อนแฟนคลับด้วยนะคะว่า
พอจะเป็นแดดี้ของใครได้ไหมบ้าง

เออ อยู่บ้านคุณผู้ชมอย่าลืมดูตัวเอง

น่ารักจริงส่งความเป็นใหญ่แฟนคลับด้วยเนาะ
อันนี้ก็รุ่นใหญ่ผ่านไปแล้วแหมพี่
ริงแหมทรงสูตรทรงพงทรงผม

กั้งกรยังไงเรา

โอ้โหเขาขยันเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยเนาะ
สุดยอดไปเลยเออไปดูคลิปกันเต็มเลยจ้ะ
เป็นยังไงจ๊ะ ดิฉันอยากเข้าไป
เข้าไปไหน เข้าไปในตู้เสื้อผ้า
เข้าไปกับกั้งกร นั่นแหละแล้วปิดประตูขังกันไว้
อยากดูว่าเสื้อผ้าเขามีเยอะไหมในตู้น่ะ

ขยันนะแอปนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ไหวหรอก